ส่วนเรื่องนี้ค่ะคดีผู้กำกับโจ้นะคะ
วันนี้เดินทางมาถึงวันที่สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
นัดอ่านคำพิพากษาค่ะเป็นคดีที่อัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งฟ้อง
พันธุ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลนะคะหรือภูมิกับโจ้กับพวก
รวมเจ็ดคนในความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันปฏิบัติ
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
ร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้าย
ร่วมกันตั้งแต่ ห้า คนขึ้นไปข่มขืนใจผู้อื่นให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตโดยใช้กำลังประทุษร้าย
คดีที่หลายคนก็ตามกันอยู่แล้วเป็นคดีดังในตอนนั้นเลยนะคะ
คือเหตุการณ์นี้ก็คือนายจีรพงศ์ธนพัฒน์หรือนายมาวินอายุ ยี่สิบสี่ ปีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ถูกจับและควบคุมในคดียาเสพติด
แล้วถูกทำร้ายนะคะใช้ถุงดำคลุมศีรษะจนขาดอากาศหายใจนะคะ
ตอนนั้นเนี่ยอายการยื่นฟ้องคดีอัตราโทษประหารสถานเดียวนะคะ
ในวันนี้ที่ศาลพ่อของนายมาวินก็มาฟังการอ่านคำพิพากษาด้วยนะคะ
เป็นการอ่านคำพิพากษาผ่านระบบวีดีโอคอนเฟอร์เนสไปยังเรือนจำ
ให้จำเลยทั้งเจ็ดคนนะคะเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดด้วยนะคะ
ซึ่งสารพิเคราะห์แล้วเห็นว่าพันตำรวจเอกทิติสันอดีตภูมิกับโจ้กับพวก
จำเลยที่หนึ่งถึงห้าและเจ็ดกระทำผิดตามฟ้องพิพากษาประหารชีวิต
ข้อหาฆ่าโดยโหดร้ายทารุณค่ะ ลดโทษหนึ่งในสามเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ส่วนจำเลยที่หกดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่นพิพากษาจำคุกห้าปีสี่เดือน
ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่มิชอบมาตรา หนึ่งห้า
ขณะที่เรืออากาศตรีจักริดกลั่นดีค่ะเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นภาพนะคะ
เป็นพ่อของนายมาวินผู้เสียชีวิตวันนี้มาฟัง
พอฟังการอ่านคำพิพากษาบอกพอใจในคำตัดสินถึงแม้ว่าจะไม่ใช่โทษประหารชีวิตนะคะ
พ่อบอกว่าครอบครัวต่อสู้คดีมาเกือบหนึ่งปีตลอดเลยนะคะอย่างเต็มที่
ถึงแม้ว่าฝ่ายจำเลยจะอ้างว่าปฏิบัติตามหน้าที่ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาจะทำให้ลูกชายเสียชีวิต
ซึ่งตอนแรกเนี่ยคุณพ่อบอกว่าตอนแรกที่ลูกชายเสียชีวิตแล้วเขายังไม่เห็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
ภูมิกับโจ้กับจำเลยทั้งหมดยังพูดคุยกับเขาตามปกติเหมือนไม่ได้กระทำความผิดใดๆค่ะ ครับ
โดยเฉพาะผู้กำกับโจ้เนี่ยเข้ามาสวมกอดแสดงความเสียใจกับการเสียชีวิตของลูกชายด้วย
ระหว่างที่ผู้พิพากษาอ่านพฤติการของจำเลยที่หนึ่ง
พ่อบอกว่าทำให้รับรู้ได้ว่าช่วงเวลานั้นลูกชายเนี่ยทุกข์ทรมานอย่างมากเพราะว่าโดนถุงพลาสติกคลุมหัวถึงเจ็ดชั้นค่ะ ครับ การทำงานนะฮะเข้าใจว่าการพลาดพลั้งเนี่ยแต่ว่าในเมื่อคุณไปรวมอยู่
กุญแจใส่มือไม่พอใส่เท้า ผมว่าแม่เขาก็ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ว่าลูกเป็นยังไง
ตอนที่เอาศพมาที่บ้านนะฮะสภาพศพก็โอเครู้แล้ว
เขาบอบช้ำทั้งตัว ตอนนั่งฟังอยู่ในบันลัง
มันโอ้โหแม่ก็ยืนร้องไห้พ่อก็แบบใจมันเนอะแบบโอ้โห
ทำอะไรไม่ได้แบบจริงนะทำอะไรไม่ได้แต่ก็โอเค
ขอให้เขาได้รับบทเรียนที่เขาทำมาเนี่ยทั้งเจ็ดท่านเนี่ยนะ
สิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเขาต้องชดใช้นะครับ ค่ะเนี่ยค่ะ
เมื่อกี้ผู้เป็นพ่อก็พูดถึงผู้เป็นแม่ด้วยนะคะแม่บอกว่า
คุณจันจิลาเนี่ยค่ะบอกยังรู้สึกเสียใจกับการเสียชีวิตของลูกชายนะคะ
พอได้ฟังสารอ่านถึงพฤติการที่ภูมิกับโจ้กับพวกกระทำต่อลูกชาย
ยิ่งรู้สึกสงสารลูกที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
แม่คิดว่านะทำไมเขาต้องทำให้ลูกแม่ถึงขั้นต้องเสียชีวิตอย่างเงี้ยแค่ ติดคุกตลอดชีวิตแม่ก็ ก็ยังยอม ใจคุณแม่อยากให้ประหารไหมฮะ อยาก อยากให้เป็นไปตามกับลูกอะค่ะที่จริงดูคลิปแล้วไม่เห็นไม่ไม่คิดว่าจะถึงขนาดนี้พอฟังแล้วมันยิ่งกว่าคลิปอีกอะค่ะ ค่ะขณะที่พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยนะคะ
อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า วงจรปิดที่บันทึกภาพการกระทำความผิดที่ชัดเจนเนี่ย
เป็นการสะท้อนไปถึงการทำงานของตำรวจซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
ถือเป็นผู้ถือกฎหมายนะคะว่าการทำงานแบบนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว
จะเกิดผลเสียอะไรตามมาค่ะ
โทษสถานเดียวเลย คือประหารชีวิต ใช่ไหม
พฤติกรรมของเจ้าที่ตำรวจที่ทำก็เป็นพฤติกรรมที่เห็นอยู่แล้ว
คุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐคุณรู้กฎหมายอยู่แล้วว่าการกระทำอย่างนี้
คุณจะอ้างว่า ไม่มีเจตนาไม่ได้เพราะว่าเจตนาการกระทำคุณเล็งเห็นผลแล้วว่า
สิ่งที่คุณเอาถุงมาคุมหัวเขาเนี่ยมันตาย นั่นคุณเล็งเห็นผลอยู่แล้ว
คุณจะอ้างว่าไม่มีเจตนาหรือไม่ทำอื่นเนี่ย ผมว่ามันไม่ได้
สำหรับการอุทธรณ์คดีเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีวิชัยบอกว่าสามารถทำได้ทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยค่ะ
ซึ่งเมื่อเช้าก่อนเข้าฟังคำพิพากษาเรืออากาศตรีจักริดพ่อผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
บอกว่าจะไม่อุทธรณ์คดีค่ะขอต่อสู้สารเดียวนะคะ
แต่หลังจากฟังคำพิพากษาแล้วทางครอบครัวบอกว่าจะปรึกษากับทนายความอีกครั้งค่ะ